ไปเริ่มที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
จะลงสนามพบกับเติร์กมินิสถานในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ความพร้อมก่อนลงสนามครั้งสุดท้ายนะครับ
ไปติดตาม จากรายงานของคุณชัชวาล กมลไมตรีจิต

ทีมชาติไทยและทีมชาติเติร์กเมนิสถานก็เดินทางมาแถลงข่าวความพร้อม

ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โดยทั้งสองทีมก็หวังจะใช้ประโยชน์จากเกมนี้
ก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในเดือนหน้าครับ

และทีมชาติเติร์กเมนิสถานอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของโลก

จะมีแฟนบอลทั้งชาวจังหวัดศรีสะเกษ

เข้าชมเต็มความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่ง
เพื่อช่วยกระตุ้นให้นักเตะทำผลงานอย่างเต็มที่

ก่อนตัดสินใจเลือกผู้เล่น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ที่อุซเบกิสถาน วันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้
ชนะบาเรน สาม ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อวันอังคาร
พร้อมเอาใจช่วยให้หายเจ็บโดยเร็ว
ส่วน ยี่สิบเก้า คนที่เหลืออยู่ถือว่าเพียงพอ
ต่อการตัดสินใจเลือก ยี่สิบสาม คนสุดท้ายแล้ว
ที่เคยเจอเติร์กเมนิสถานในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ในฟุตบอลชายเอเชียนเกมปี สองพันสิบ ที่จีน
ซึ่งไทยชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษก็บอกว่า
แม้ทีมชุดนี้จะแตกต่างจากเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
แต่เป้าหมายยังคงเหมือนเดิม คือจะพยายามเอาชนะให้ได้
ก็เป็นครั้งแรกที่ที่เรามาอุ่นที่นี่ด้วย
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเขาก็มีการปรับเปลี่ยน
มีการพัฒนาทีมเหมือนกันเช่นเช่นเดียวกับเราเหมือนกัน
ทีมชาติไทยของเราก็พยายามพัฒนาทีมมาตลอด
ก็เป็นการ อุ่นเครื่องแล้วก็เป็น friendly game ที่แบบ
เราก็เตรียมพร้อมสำหรับการไปแข่งในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพนะครับก็

แล้วก็เราสามารถ เรียนรู้จากข้อผิดพลาด
หรือว่าประโยชน์ในเกมวันพรุ่งนี้ได้
ด้านยัสกุลี โฮจาเกลดิเยฟ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเติร์กเมนิสถานก็บอกว่า
จะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมทีมสู้ศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ซึ่งพวกเขาอยู่ในกลุ่ม อี ร่วมกับมาเลเซีย ที่มีความใกล้เคียงกับทีมชาติไทย ซึ่งเขายอมรับว่าไทยเป็นทีมที่ดี ผู้เล่นหลายคนมีความสามารถสูง เชื่อว่าจะเอาชนะได้ไม่ง่ายแน่ นอกจากนั้น
ยังได้ดูฟอร์มบาเรนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยอีกหนึ่งนัดด้วย
ส่วนบาเตอร์ บาบาเยฟ ผู้รักษาประตูเติร์กเมนิสถานกล่าวว่า
จุดแข็งของพวกเขาคือสภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่ง
พร้อมรับมือกับแรงกดดันจากการเล่นกับทีมชาติไทย ที่น่าจะมีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามอย่างคับคั่ง
ขอปิดเป็นความลับก่อน และจะแสดงให้ดูในการแข่งขันจริง ส่วนเรื่องที่จะมีการยิงประตูกันอย่างถล่มทลาย เหมือน ยี่สิบสี่ ปีก่อนซึ่งเคยบุกมาเสมอไทย สาม ประตูต่อสาม ในเกมอุ่นเครื่องหรือไม่นั้น ขอให้ติดตามชมในเกมเย็นนี้อีกที
สำหรับนักเตะที่น่าจับตาคือ อัสลัน มิรัต อามานอฟ
ตัวรุกกัปตันทีมวัย สามสิบสอง ปี เจ้าของสถิติติดทีมชาติเติร์กเมนิสถานสูงสุดตลอดกาล สี่สิบเก้า นัด
และยังยิงประตูมากที่สุดในทีมชุดนี้ที่ สิบสาม ลูกอีกด้วย
ตามข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ ทีมชาติไทยเคยพบเติร์กเมนิสถาน สอง ครั้ง
ครั้งแรกเป็นเกมอุ่นเครื่องที่สนามศุภชลาศัยกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้า
โดยไทยเสมอเติร์กเมนิสถานอย่างดุเดือด สาม ประตูต่อ
อีกครั้งคือเอเชียนเกม สองพันสิบ ที่นครกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนในรอบ สิบหก ทีม
แต่เป็นการพบกันในชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งไทยที่เหลือ สิบ คนเฉือนชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
จากประตูชัยของกิรติเขียวสมบัติในนาทีที่ หนึ่งร้อย
ผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในเกมนี้
ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์
กองหลังจากขวาไปซ้าย ทริสตองโด จักรพันธ์ไพรสุวรรณ ธนบูรณ์เกษารัตน์ และพีรพัฒน์โนชัยยา
กลางรับสองคนสารัชอยู่เย็นชวัฒน์วีรชาติ
ส่วนกลางรุก สาม คน ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์และบดินทร์ผาลา
ด้านกองหน้าตัวเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดา เย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยนะครับ ส่วนแฟนๆจังหวัดศรีสะเกษก็อย่าลืมเข้ามาเชียร์ให้เต็มความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งนะครับ ชูกฤษสุทธิวันถ่ายภาพ ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดศรีสะเกษครับ